ส่วนยอดทีมอีกหนึ่งสโมสรของประเทศไทยนะครับที่หวังจะกลับมาขับเคี่ยวในการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ให้ได้
นั่นก็คือเมืองทองยูเนเต็ดประกาศเลยนะครับทุ่มสี่ร้อยล้านบาทในการล่าแชมป์ครับ
เมื่อวานมีการแถลงข่าวครับ สำหรับการเปิดตัวสโมสรอย่างเป็นทางการเพื่อสู้ศึกฤดูกาลใหม่
แน่นอนครับแคมเปญครั้งนี้ถือเป็นแคมเปญยักษ์ครับฟุตบอลคัมมิ่งโฮม
ซึ่งหมายถึงการกลับ มาของ สโมสรที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จของฟุตบอลไทยในยุคปัจจุบันครับคุณวรธรแกจะ
แล้วก็ยังมีการเปิดตัวชุดแข่งขันประจำฤดูกาลใหม่นะครับมีโทนสีสามสีคือแดงขาวแล้วก็น้ำเงินน้ำเงินในแปลกตานิดหนึ่งนะครับ
ไม่ค่อยได้เห็นเมืองทองใช้สีนี้สักเท่าไหร่นะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
แล้วก็กิเลนพยองเนี่ยทุ่มงบนะครับ สี่ร้อย ล้านบาทเพื่อล่าแชมป์โดยวางเป้าจะเป็นแชมป์ฟุตบอลถ้วยนะครับ
ทุกรายการซึ่งโปรแกรมนัดแรกของไทยลีกจะพบกับพีทีประจวบในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ต้องวันอาทิตย์ขออภัยครับ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ
ซึ่งโค้ชเบ๊ไพโรจน์วรวัฒนดิลกครับหัวหน้าผู้สอนบอกว่ากดดันนะครับที่ทีมจะต้องเดินหน้าสู่ความสำเร็จ
แต่ขุมกำลังที่มีอยู่คาดว่าจะมีลุ้นแชมป์ได้ส่วนเรื่องของผลงานในช่วงปรีซีซั่นที่ไม่ดีนัก
โค้ชก็บอกนะครับว่าไม่กังวลและเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาจริงนักเตะจะมีผลงานที่ดีครับ
เป้าหมายก็บอกไปแล้วคือตามนโยบายของสโมสรครับพยายามจะลุ้นทุกแชมป์ครับ
จริงใน pre-season เนี่ยผู้เล่นเราเราก็อย่างที่บอกเขาก็ทยอยมานะครับ
เราก็ได้ลองผู้เล่นด้วยไปในตัว จะสังเกตว่าบางแมตช์เนี่ยผู้เล่นเรามีผู้เล่นที่ยืนในใจของผมเนี่ยประมาณ สามสี่ คนเท่านั้นเอง นะครับ
แต่ว่าเราก็ถือว่าก็เป็นการดีได้ลองผู้เล่นตัวที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าไปด้วยนะครับ คือตอบตรงๆไม่ได้กังวลครับ